คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้มีแต่ความ
แบบดีละมุนไปหมดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่แบบโมเมนต์แค่แบบคุณแม่คุณลูก
คราวนี้เป็นแบบคุณพ่อคุณลูกกันบ้างดีกว่านะคะ
เวลาคุณพ่อพ่อทั้งหลายอยู่กับบรรดาลูกน้อยนะคะ
เขาบอกว่าเฮ้ยมันน่ารักมุบมิบก็จริง
แต่ว่าอย่าปล่อยลูกไว้กับพ่อนะคะ

เริ่มกันที่ความน่ารักของบ้านนี้เลย
น้องตั้งใจลูกครูเต้ยไงคะ
พ่อเต้ยอภิวัฒน์ค่ะหลังจากเปิดตัวน้องตั้งใจแล้ว
เราก็ได้เห็นความน่ารักของบ้านนี้แบบรัวเลยคุณผู้ชม
แล้วบ้านเนี่ยเขาแบบตัวติดกันมากเลย

ใจ คือชื่อตั้งใจแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเรียกใจใจอะ
เวลาเจอรูปป๊าป๊านะเอามาคิสคิส
พอป๊าป๊างานยุ่งนะฮะคิดถึงป๊าป๊าตลอดเลยนะฮะ

แต่ที่บอกว่าอย่าปล่อยลูกไว้กับพ่อ

เราไม่ค่อยได้เห็นน้องใจเล่นตุ๊กตาสวยน่ารักนะจ๊ะ

นี่ไดโนเสาร์ไปเลยค่ะพี่ อยู่กับพ่อไงพ่อให้เล่นไดโนเสาร์
จะมาบาบงบาร์บี้อะไรล่ะไม่มีหรอกนะ

และที่เอ็นดูไม่ไหวก็คือช็อตที่กินไอติมกับป้าป่านี่แหละคุณผู้ชม
เลอะแบบทุกอนูเออนะคะบอกเลยงานนี้เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวหมามี่มาเห็นนะไม่รู้ใครจะโดนตีก่อนใครนะ
น่ารักดีอย่าปล่อยไว้กับพ่อนะ
จริงมาดูบ้านนี้กันต่อนะคะ
บ้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุณบิ๊กนะคะทิติวุฒิอยู่กับน้องนาริตะเมื่อไหร่
เป็นคอนเทนต์ทุกทีเกิดเรื่องราวอย่างที่รู้นะคะ

อยากให้คุณผู้ชมโฟกัสความน่ารักของน้องนาริตะนะคะ

คือไม่ได้แค่ยกมือนะ

เรียกว่าจอยม่วนกับคุณพ่อไปหมดนะคะ
สายแดนสายหาดได้หมดจริงไปชมหน่อยค่ะ
สงสาร มันเป็นแอปพลิ
คุณแม่หรอซ้อมไปก่อนนิดหนึ่ง
ชนนค่ะยังจะเป็นเบบีอยู่เลยอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคุณพ่อ ของตัวเอง ทำอะไร ไอ้ คุณพ่อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนี้คุณพ่อเหรอ เขาแต่งตัว แปลกๆอยู่นะคุณพ่อเออ เดี๋ยวนะอุ้ยเขา ยิ้มได้ด้วยเออ รับ บทคุณแม่เหรอ หวานไหมล่ะ ซ้อมไป
ก่อนนิดนึง ว้ายเสื้อแมวเสื้อหมาก็ใส่ คุณดูแววตาจากที่คุณลูกเขาดูคุณพ่อนะคะ
มีความเอ๊ะอยู่เหมือนกันมีความแวงอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยใคร แม่ฉันทำไมแปลกไป
ใช่หรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะทำไมหน้าไม่คุ้นเลยนะคะ
แต่พออาจจะเห็นไรหนวดแล้วอาจำได้

หรือแม้จะเป็นช่วงที่น้องชะนนเนี่ยเขาหลับนะคะ
เป็นเวลาทองของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม
แต่สำหรับโชคเป็นเวลาที่ทำคอนเทนต์จ้ะ

แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยังแบดแซดยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชายแบด จึงไม่สามารถซื้อทองมามันไม่ควันตา ตอนแรกก็เป็นเพลงแบบกล่อมเด็กธรรมดา

ไปมาเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบลูกทุ่งวินเทจนะ
เป็นฟิลแบบงานวัดเปิดชนกัน

บอกแล้วนะคะก็คืออย่าหาทำ